จำกันได้อยู่ข่าวหนึ่งก็คือที่สมุทรปราการที่แบบว่าลูกเขานั่งเฝ้าจนแม่เขาเป็นโควิดติดโควิดจนแม่ตาย
แล้วก็เด็กสองคนก็เลยกลายเป็นบอกเฮ้ยแม่เขาก็สั่งว่าลูกเขาบอกว่าจำไว้นะลูกถ้าแม่ตายไปแล้วอะ
ให้หนูสองพี่น้องรีบไปสถานรับเลี้ยงเด็กกำพาแม่เขาสั่งเขาไว้อย่างนั้นจริงนะ
มันก็เป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องเนี่ยภาพนี้เราเชื่อว่าหลายคนจำมาได้ตอนโควิดระบาดที่สมุทรประการ นะครับ
ก็คือน้องกระปุกกับน้องออมสินเขาสูญเสียแม่เพราะแม่ติดโควิดเนี่ยนะ
ตอนนั้นเนี่ยโรงพยาบาลเต็มยังไงการรักษามันไม่เพียงพอมันไม่เท่าทุกวันนี้หรอกนะครับ
ก็แม่เขาก็จากไปเพราะโควิดสิบเก้าล่าสุดน้องเพลงนะฮะชนธิดาได้เผยภาพครอบครัวคู่กับน้องกระปุกกับน้องออมสิน
พร้อมระบุว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีหลายท่านพิมพ์มาถามถึงข่าวข่าวของ ของสองสองน้องเนี่ยนะฮะ
วันนี้น้องทั้งสองคนได้ย้ายมาที่บ้านแล้วค่ะ โดยก่อนหน้านี้น้องทั้งสองคนเนี่ยต้องไปอยู่ในการดูแลของบ้านพักเด็กในครอบครัวสมุทรปราการนะที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
เพื่อรอเวลาที่แบบว่าจะต้องอนุมัติให้ครอบครัวไหนจะมาเป็นคนอุปถัมภ์ ซึ่งครอบครัวเราเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ครอบครัวที่ยื่นเรื่องอุปถัมภ์น้องๆเข้าไป นะครับ
ซึ่งในเดือนสิงหาคมเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเคยสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แจ้งกับทางเราว่าขออนุญาตไปดูบ้านและครอบครัวอื่นๆด้วยเช่นกัน
โดยเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับมาเมื่อพิจารณาทุกบ้านอย่างครบถ้วนแล้ว
ต่อมาเขาก็รับเลือกนะฮะให้บ้านของน้องเพลงเนี่ย

เด็กผู้หญิงด้วยไงเราจะห่วงเนอะ
รู้สึกพี่เอ๋เขาจะส่งเรียนเท่าที่แบบว่าได้ยินพี่เอ๋เขาจะส่งให้น้องเรียนให้สูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ย

ทั้งคุณมาดามตู่ด้วยนะ
คุณไอตู่เขาบอกเขาจะส่งให้แบบถึงที่สุดวันนั้นนางโชว์มา
มดดำมดดำเออฉันส่งอยู่แต่ตอนกำลังต้องทำเรื่องไม่ใช่แบบว่า
แม่เขาเสียชีวิตปุ๊บแล้วเราจะไปเอาลูกเข้ามาเรียนได้ไม่ได้เลย
เขาก็ต้องทำตามที่แม่เขาสั่งไว้ก่อนว่าเด็กเนี่ยจะต้องกลับไปที่บ้าน
เลี้ยงเด็กถูกต้องไหมครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็ต้องทำเรื่องขอเข้าไป
พี่ตู่เขาทำเรื่องแต่วันนั้น เข้าขั้นตอนเนอะจ้ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ